คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านนะครับ

เพื่อติดตามผลวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
โดยทั้งหมดบอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่
แต่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นเสียสละเพื่อชาติครับ
นี่คือนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาพผู้แทนรัศดร
นัดประชุมวาระพิเศษครับเพื่อร่วมฟังการอ่านคำวินิจฉัย
วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
ว่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่
โดยมีตัวแทนของพักร่วมฝ่ายค้านมาร่วมประชุม
ในการประชุมนัดพิเศษนี้มีการแจกเอกสารรายชื่อ
แล้วก็รายชื่อของตุลาการทั้งเก้าคน
รวมถึงข้อกฎหมายเกี่ยวกับการละเมิดอำนาจรัฐธรรมนูลด้วย
ระหว่างที่สารรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยทีมข่าวจับปฏิกิริยาฮะ
จากปฏิกิริยาของฝ่ายค้านก็ดูท่าทีไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรยิ้มแย้มแจ่มใสซะด้วยซ้ำ
หลังจากทราบผลคำวินิจฉัยนะครับ ที่พลเอกประยุทธ์นะฮะก็จะทำหน้าที่ต่อไปเนี่ย
พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ออกแถลงการ สิบห้า ข้อ
บอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัยแต่เปรียบคำวินิจฉัยเสมือน
พายุโนรูถล่มไทยแม่ทันสมัยเลย
คือบอกว่าไม่มีทางออกของประเทศ
และเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นเสียสละเพื่อชาติครับ ฝ่ายค้านเห็นพ้องต้องกันว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมี
ความคลาดเคลื่อน ในข้อกฎหมายอันเป็นสาระสำคัญ ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
คำวินิจฉัยให้เริ่มนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพัน
อันเป็นวันที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับนั้น
จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
หลังจากครบวาระในครั้งนี้แล้วอีกสองปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น
น่าจะเป็นการตีความที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ค่ะ จากนี้ไปก็จับตามองทิศทางการเมืองนะคะว่าจะไปทางไหนต่อนะคะกลับมาดูเรื่อง